คุณผู้ชมข่าวแรกนะคะวันดีแบบนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปทำบุญดีกว่าค่ะ
ตามติดนะคะคู่รักคู่นี้เลยนะคะเป็นคู่รักสุดฮอตจริงค่ะ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็พี่ตั๊กสิริพรค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยก็ไปทำบุญที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่พร้อมด้วยพี่หลุยเชิญยิ้มแล้วก็พี่กิฟโคคูณค่ะ
เดินทางไปทำบุญด้วยการถวายโรงเย็นให้กับวัดวิมลประชาราชอำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของพี่ตั๊กซึ่งปีนี้อายุหกสิบเก้าปีนะคะ
โดยเหล่านักเสี่ยงโชคที่กำลังรอเรื่องตัวเลขฟังให้ดีค่ะ
เพราะว่าในคลิปเนี่ยพี่นุ้ยหลายคนแซวนะคะบอกว่าพี่นุ้ยเนี่ยแกย้ำนะคะบอกว่าโรงเย็นที่ทำบุญในครั้งนี้เป็นโรงที่ สี่สิบเอ็ด ย้ำนะคะว่าโรงที่
แล้วก็เราสามคนก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะดูตามภาพเลยค่ะโอ้โหคึกคักเลย
โอ้ แม่แม่นะนะมาแจมหมดเลยนะคะเรียกว่ามีความสุขกันทั้งครอบครัวจริงค่ะ
ด้านลูกทุ่งสาวค่ะคุณนุชนุชนันค่ะ คุณนุชนุชนันถูกต้องแล้วนะคะ
ขอเอาเลิกเอาชัยก่อนทำการแสดงในกลุ่มปิดนะคะที่เจ้าตัวจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือวันนี้
โดยการชวนพระเอกหมอลำเอวเด้งนะคะ เต้ายองนี่มาเลยค่ะนะคะ มาร่วมทำการแสดงค่ะ
โดยสาวนุชนันนะคะก็ขอเข้าห้องพระทำการสวดมนต์ขอพรค่ะในการแสดงคืนนี้ให้ราบรื่นไปด้วยดีค่ะ
และขอพรเสร็จปุ๊บปั๊บแน่นอนค่ะ จุดธูปตัวเลขค่ะคุณผู้ชมดูพร้อมตามกันเลย
เลขที่ออกมาก็คือหกอ่าดูดูดูความกันคุณผู้ชม หกสองสามไหมพี่แจ๊ค
ใช่หกเหรอ แต่เราดูเป็นที่เขาบอกอะหกสองสามแต่ข้างบนมันมัน อ๋อใช่ใช่หกหกแปดหรือเปล่า
ก็เป็นได้ หรือจะเป็นหกศูนย์สาม แล้วแต่แล้วแต่ตาใคร ก็ได้เอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อค่ะไปกันที่เลยตามเลย
ไปจังหวัดเลยค่ะตามทีมงานของหมอลำชื่อดังชาเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ
แก้บนกันที่ศาลเจ้าปู่หลุบค่ะ
จะบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนเมืองเลย
แล้วก็พี่น้องใกล้เคียงเขาเคารพนับถือท่านมากนะคะ
ทีมงานชาเล้าบันเทิงศิลป์เคารพนับถือมากด้วยเช่นเดียวกัน
ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าประสบความสำเร็จทำวงหมอลำปีแรก
แฟนหมอลำให้การตอบรับดีเกินคาดนะก็นี่แหละเชื่อว่าเป็น
เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นบารมีของท่านค่ะก็เลยกลับมาแก้บนที่สารปู่หลุบ
เมื่อวานนี้ก็เลยจ้างหมอลำมาแก้บนเพื่อความปังในปีต่อไปด้วยค่ะ
งานนี้นะคะหนุ่มบูธพร้อมกับทีมงานก็ได้ไหว้ขอพรปู่รวมไปถึงเสี่ยงโชค
ส่งมาฝากบันเทิงไทยรัฐกันด้วยเนี่ยล้วงมาปุ๊บนะฮะเลขที่ได้ก็คือ
แล้วก็สามคุณผู้ชมนี่นะคะหนึ่งสามบางคน
มันมองไปมาคล้ายเลขแปดหรือเปล่า?
หรือจะเป็นหนึ่งแปดแล้วแต่ตาคุณผู้ชมแล้วกันนะยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ค่ะ รวยเฮงนะคะ
ใช่แล้วค่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมแอบจดเลขหรือเปล่า

เชอรี่ค่ะติดตามชมทุกรายการของบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ
นิกูลทองคำนะคะ สวัสดีทักทายสามสาวด้วยนะคะ คุณยายมาริลีนห้าห้า
นี่แฟนประจำนะคะใครเกิดวันนงวันนี้นะคะ
เชนอย่างนี้บอสเชนก็เกิดวันเดียวกัน วันดีพี่แจ๊คปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
เมื่อวานเชอรี่รวมเลข

ว่าเราสามคนรวมกันแล้วอายุได้เท่าไหร่

รวมแล้วได้อายุหนึ่งร้อยสิบห้าปี
ว่าใบ้ให้ปีนี้พี่แจ๊คเลขเบิ้ล

สองเปล่า ตายถ้าพี่แจ๊คยี่สิบสองสองคนเนี่ยหารกันแล้วเนี่ยก็ต้องมีเกือบห้าสิบนะ ยี่สิบสอง
ไม่กลัวกลัวหลายคนทายมาห้าห้า
ลองทายกันมาดูได้นะ